อีกหนึ่งคู่ที่ต้องลุ้นกันต่อก็คือ
ก่อนหน้านี้สาวคิมรับช่อดอกไม้ได้

สำหรับงานของมิวนิถาเนี่ยถือว่าเป็นช่อที่สองแล้ว
คราวนี้ทั้งคู่มีโอกาสมาโชว์ความปังอลังการ
ในงานอีเวนต์เปิดเทศกาลตรุษจีน สองพันยี่สิบ นะคะ

ไม่ได้คิดว่าจะอยู่คนเดียวข้างหน้าตรงนั้น
ทุกคนกรูถอยหลังไปทำไมก็ไม่รู้

ถ้ามันจะมามันก็มา
ใช่ใช่ครับ
ยังค่ะ ไม่รู้จะตอบว่าอะไรแล้ว ค่ะ นั่นน่ะสิ อ่า ครับ

ใส่บาทเฉยก่อนค่ะแล้วก็ทานข้าว
แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบทำบุญบ้าน

โอเค ไม่อยากได้อะไรเลยค่ะ
ปีนี้แบบเฉยมากเลยค่ะ

แต่เชื่อว่าพี่หมากของเราเนี่ยพร้อมเปย์อยู่แล้ว
เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้วันเกิดน้องคิมดูว่า
คุณหมากเขาจะซื้ออะไรเป็นของขวัญเตอร์ไพรส์วันเกิด
หรือว่าจะมีข่าวดีมาให้แฟนคลับได้ฟินกันหรือเปล่า

เชื่อว่าคู่นี้ยังมีลุ้นนะ